สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์ครับคุณผู้ชมครับในวันนี้นั้นสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่จะวางแผนท่องเที่ยวเดินทางตามพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศไทยในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์รวมไปถึงวันหยุดปีใหม่นี้ต้องฟังดีๆเลยนะครับเพราะว่าการเตรียมพร้อม
รับมือต่อการแปรปรวนของลักษณะอากาศในแต่ละพื้นที่นั้น ถือว่ามีความสำคัญและก็จำเป็นเลยทีเดียว เพื่อที่จะทำให้การท่องเที่ยวเดินทางของคุณผู้ชมเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสุขนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปไปจนถึง
เทศกาลปีใหม่เกิดอะไรขึ้นกับสภาพอากาศเมืองไทยของเราบ้างเราไปติดตามพร้อมกันนะครับ
มาเริ่มต้นบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยก่อนนะครับ
พบว่าตอนนี้ยังคงมีมวลอากาศเย็นปกกลุ่มบริเวณดังกล่าวอยู่นะครับ
ตั้งแต่ค่ำคืนนี้เป็นต้นไปครับไปจนถึงวันที่สองมกราคม
จะมีมวลอากาศเย็นระลอกใหม่กำลังค่อนข้างแรงละทีเดียว
ก็จะแผลลงมาเสริมปกกลุ่มในบริเวณทางตอนบนอีกครั้งหนึ่งครับ
ลักษณะเช่นนี้เองก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวนั้น
มีอุณหภูมิลดลงประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียต
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทย

หลังจากนี้ก็จะเริ่มมีการแปรปวนของลักษณะอากาศเกิดขึ้น
ปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ก็คือกระแสลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปจะมีกำลังแรงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
อาจจะตกหนักในบางพื้นที่ส่วนท้องทะเลคลื่นก็จะแรงขึ้นนะครับ
นี่คือปัจจัยต่างนะครับที่จะเข้ามาส่งผลต่อ

หลังกลางสัปดาห์เป็นต้นไปแดดอาจจะแรงเป็นพิเศษในช่วงกลางวันสูงสุดอยู่ที่ประมาณสามสิบสององศาเซลเซียสครับต่ำสุดอยู่ที่ประมาณสิบหกองศาเซลเซียสไปต่อกันที่บริเวณภาคกลางครับในช่วงกลางวันอาจจะยังคงร้อนระอุอยู่นะครับสูงสุดอยู่ที่ประมาณสามสิบสามองศาเซลเซียสต่ำสุดในรอบสัปดาห์อยู่ที่ประมาณยี่สิบองศานะครับหลังจากนี้เป็นต้นไปเมฆก็จะลดลงแดดในช่วงกลางวันก็จะแรงขึ้นครับไปกันที่ภาคตะวันออกกันบ้างนะครับอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่
ประมาณ สามสิบสี่ องศาเซลเซียสในรอบ เจ็ด วันนะครับต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสท้องฟ้ามีเมฆบ้างเล็กน้อยนะครับแดดกลางวันค่อนข้างแรงเลยทีเดียวส่วนอากาศเกิดฝนนั้นก็มีน้อยนะครับอาจจะตกได้บ้างในบางพื้นที่ล่องใต้มาฝั่งอ่าวไทยครับพื้นที่ที่คาดการณ์ว่าจะได้รับฝนมากที่สุดโดยคาดการณ์ว่าบริเวณดังกล่าวนั้นจะมีฝนตกประมาณ สามสิบถึง
สิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับต่ำสุดนั้นอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสครับสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง องศาเซลเซียสข้ามไปฝั่งอันดามันครับพบว่าท้องฟ้านั้นมีเมฆเป็นบางส่วนนะครับสลับกับสายฝนสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง องศาเซลเซียสนะครับต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับพบว่าหลังจากวันนี้ไปอุณหภูมิก็จะลดลงอย่างต่อเนื่องวันนี้เนี่ยนะครับสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบหก องศาเซลเซียส
จะสังเกตว่าหลังจากนี้อุณหภูมิก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับส่วนต่ำสุดนั้นก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส
ท้องฟ้ามีเมฆบ้างเป็นบางพื้นที่นะครับอาจจะทำให้แดดแรงในช่วงบ่าย
นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในทุกพื้นที่ทุกภาคของประเทศไทย
ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพแล้วก็มีความสุขกับช่วงเทศกาลวันหยุดยาวปีใหม่ด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ